ช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าขนองตกอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
ข้อมูลที่เราเคยให้ไว้เป็นคำเตือนว่าใต้ต้นไม้ไม่ใช่ที่หลบฝน
เพราะเป็นจุดเสี่ยงที่สุดที่จะทำให้เกิดฟ้าผ่านะคะข้อมูลที่เราให้ไว้เนี่ย
คือให้ไว้ทั้งตัวผู้ใหญ่เองนะคะที่จะได้ไม่ไปหลบรวมถึงจะต้องดูแล
เด็กที่อยู่ในการดูแลด้วยเพราะว่าเด็กเขายังไม่ทราบหรอกนะคะ
สำหรับข้อมูลนี้นะคะที่พูดแบบนี้เพราะเกิดเหตุการณ์ที่ลบบุรีค่ะ
หนูน้อยอายุเจ็ดขวบนะคะนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้แถวแถวบ้านนั่นแหละค่ะ
ในช่วงที่มีฝนตกลงมาและนั่งเล่นอยู่กับสุนัขคู่ใจ
หลังจากนั้นฝนมันแรงขึ้นค่ะเกิดฟ้าผ่าลงต้นไม้ต้นนั้น
และน้องอยู่ใต้ต้นไม้อะค่ะน้องถูกฟ้าผ่าไปด้วยนะคะ
สรุปสุดท้ายช่วยชีวิตไม่ทันนะคะทั้งคนทั้งสุนัข เสียชีวิตค่ะ
รองเท้าเด็กอยู่นี่แล้วก็มีหมาเสียชีวิตหนึ่งตัว
เด็กเก้าอี้ที่เด็กนั่ง ญาติญาติของคนเสียชีวิตบอกว่า
อันนี้คือคือปู่ของเด็ก แล้วก็อันนี้คื
บ้านเด็ก นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาเข้าไปในจุดเกิดเหตุหลังจากที่เกิดเหตุฟ้าผ่าลงมาแล้วจนทำให้น้องเจ็ดขวบเสียชีวิตและสุนัขตายไปด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลนิยมชัยอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีค่ะ
จุดที่เป็นฟ้าผ่าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะส่วนหนึ่งของทุ่งนาซึ่งมันจะเป็นลานกว้างๆนะคะแล้วมันก็เป็นปลายไร่อ้อย
เด็กหญิงเจนเจราบัวใหญ่อายุเจ็ดขวบเป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปสอบถามนางบุญปรางจักรีเป็นคุณยายของน้องผู้เสียชีวิตค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าค่ะก็เลยรับมาเลี้ยงดูนะคะ
จุดเกิดเหตุตัวเองมาอยู่ตรงนี้เพราะว่ามารับจ้างตัดอ้อยค่ะ
ขณะที่กำลังนอนพักอยู่เปรย์ใต้ต้นสะดาวคือคุณยายก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละค่ะ
อยู่ใกล้กับต้นสะเดาเลยนะคะได้ยินเสียงดังเปรี้ยงคล้ายกับอะไรหล่นใส่หัวค่ะ
มองไปที่ปลายเท้าเห็นน้องเจนล้มลงแล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวดคือมันดังไปทั่วเลยค่ะ
ส่วนน้องเจเนี่ยเห็นว่าหมดสติก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนะคะแล้วพอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะ
นายสารวุฒิอิ่มสกุลเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตอนแรกมันเป็นฝนตกปรอยๆ
หลังจากนั้นค่ะพอมันเริ่มหนักขึ้นฟ้าก็ร้องหนึ่งครั้งตัวเขาเองก็เดินมาดูนะคะเห็นว่าบ้านฝั่งตรงข้ามมีนายบุญปรางซึ่งเป็นคุณยายนอนเปลอยู่ใต้ต้นไม้
ส่วนน้องเจนยืนอยู่ข้างต้นสะดาวแล้วก็เอามือซ้ายเกาะกับลำต้นสะดาว
ใดนั้นเกิดฟ้าผ่าค่ะสายฟ้าเนี่ยฟาดลงมาที่กลางตัวของน้องเลย
น้องเจนล้มลงไปนอนกับพื้นตัวเขาเองเห็นแบบนั้นวิ่งเข้ามานะคะ
พยายามจะปลุกคุณยายที่ชื่อว่าบุญปรางเนี่ยให้ตื่นแต่คุณยายเองก็หูดับไปเลยค่ะ
เพราะว่าฟ้าผ่าใกล้มากนะคะจากนั้นไม่นานนางบุญปรางลุกขึ้นค่ะ
อุ้มน้องเจนตะโกนเรียกสามีและเพื่อนบ้านเอาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งกู้ภัยค่ะ มันมีฟ้าร้องคลื่นมาจากทางนู้นใช่ไหมล่ะ ผมยืนอยู่บ้านทางนู้น ผมก็มองมาว่าฟ้ามันร้องตรงไหนเพราะผมจะไปทำงานกะว่าจะไปได้ไหมแงะมาหาน้องไงพอฟ้ามันร้องช่วงนี้มันก็เป็นเส้นลงมาเลยครับก็ผ่าลงตรงนี้ครับ น้องมันยืนจับอยู่อย่างเงี้ย น้องมันยืนจับอยู่อย่างงี้ปุ๊บพอฟ้าลงมาเปี้ยเปี้ยเปี้ยเสียงระเบิดดังบึ้ง
คุณจะเห็นต้นสะดาวที่เขามาจับให้ดูมันไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่สูงนะ
ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กที่ไม่สูงมากแต่มันอยู่กลางลานนะคะ
มันก็เกิดฟ้าผ่าได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนศพของน้องเจนค่ะครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดงน้อยอำเภอสะโบด
และจะมีพิธีชาปนกิจเสาร์นี้ค่ะ